คดีชิงทองที่บังแคร์ถ้าชิงทองที่บางแคร์
วันหนึ่งหลายคดีที่คุณลุงอะ

ขา แล้ว เออคนนั้นเขาหนีไปได้นี่

นี่เป็นภาพอีกมุมหนึ่งนะครับตอนแรกข่าวเมื่อวานเราเห็นจากมุมนู้นใช่ไหม
วันนี้เราดูจากมุมนี้บ้างนี่จะ เห็นมาเลยมากระโดดปีนฟึบขึ้นไป ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับไปเอาสร้อยเนี่ยคว้าคว้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วรปภวิเชียร
นี่แหละครับพยายามดึงกางเกงคนร้ายคนร้ายส่งไอ้ส่องปืนมาแกก็แกก็กลัวนะแกก็กลัว
ดึงอีกนี่ดูดูกลัวด้วยกล้าด้วย
คนร้ายสะบัดเอาทองไปได้เจ็ดสิบเอ็ดบาทคุณผู้ชมไหมถ้ามันหนีไปได้เนี่ยนะ
โอ้โหเหตุเกิดบ่ายสามโมงของยี่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
ทะเบียนรถที่คนร้ายใช้เนี่ยตำรวจก็แกะรอยนะแกะรอยเสร็จจนทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนาย
นิธินันธนวีระวัชรกุลอายุสามสิบห้าปีขับหนีไปอยู่เอ่อ
นี่นี่ตำรวจไปจับไว้ได้แล้วก็พาตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพนี่จังหวะวินาทีที่ไปจับเลยนะนี่นี่
โอ้โหเข้าไปปั๊บ นายนิธินันผู้ก่อเหตุรับสารภาพรับสารภาพบอกว่า
ข่าวนี้ร้านทองต้องดูนะว่าเขาเลือกเหยื่อยังไงนะ
เคยเป็นอดีตพนักงานรักษาความปลอดภัยนั่นนะ
เคยเป็นรอปภแบบคุณลุงคนนั้น ตกงานขาดรายได้
วางแผนใช้ปืนปลอม ปืนปลอมไปชิงทรัพย์ในร้านทอง โอ้
ชิงทองนั่นแหละ ทีแรกฮะ ตัดสินใจมาตั้งหลายที
เบิร์ตเรียกให้ร้านทองดูเนี่ย ให้ร้านทองดูว่าเขาเลือกเหยื่อยังไง
ยังไงฮะ ทีแรกเนี่ยนะคือไปดูลาดเหลาก่อนที่ร้านทองที่บิ๊กซี
ในท้องที่สอนอเพชรเกษมลงมือไม่สำเร็จเนื่องจาก
โอ้โหที่นั่นพนักงานไหวตัวเว้ยไหวตัวปั๊บไม่เปิดประตูให้
ก็เลยขับรถวนวนร้านทองแถวอ้อมน้อยสมุทรสาคร
รอยต่อถนนพุทธมนตรสายสี่ไม่เจอร้านที่สะดวกต่อการก่อเหตุ
ก็เลยขับรถเข้ากรุงเทพดอมครับ
ขับรถเข้ากรุงเทพมุ่งหน้าโลตัสบางแคร์เลย
ร้านทองนี้เขาเห็นว่าไงบอกเป็นร้านแบบแบบเปิดอะ
ตัดสินใจลงมือที่นี่แหละ
แต่ว่ายังไม่ทันเอาทองเจ็ดสิบเอ็ดเส้นไปขาย
คุณผู้ชมตำรวจจับได้ซะก่อนนี่ครับ
คนร้าย มือสมัครเล่นก็ได้มือสมัครเล่นเนี่ยมันคิดแบบนี้นะ
มันคิดแบบนี้ฉะนั้นไอ้ร้านแบบนี้ตามห้างมีเยอะ
ตามห้างตามซุปเปอร์สโตร์นะ คือถ้าเป็นร้านเป็นร้านทองเดียว
เดี่ยวนอกห้างเนี่ยน่าจะมีประตูปิดใช่ไหม ใช่ใช่นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้ยานพานะนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาธนบุรีนะครับ
เดี๋ยวช่วงเช้าวันนี้แหละครับอ้าวนี่เขาเลือกเหยื่อแบบนี้นะ
ดูข่าวแล้วย้อนดูตัวดูให้มีประโยชน์ครับ